ของหนุ่มขับกระบะหัวร้อนนะฮะ
เตะต่อยคนขับขี่รถจักรยานยนต์จนสลบเลยครับ
ท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมายกลางถนนสุขุมวิทย์เลย
แล้วก็ลากร่างของผู้สลบไปทิ้งไว้ข้างทางอีกนะฮะ
เรื่องราวนี้ถูกแชร์ผ่านคลิปทางเพจท้องถิ่นชื่อดัง
คลิปภาพนาทีที่ชายขับรถกระบะหัวร้อน
ชกต่อยกับชายที่ขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีกลางถนน
เป็นคลิปที่มีพลเมืองดีบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
ความยาวสักประมาณหนึ่งนาทีสิบเก้าวินาทีนะครับ
ขณะที่ชายสวมเสื้อยืดสีฟ้ากางเกงขาสั้น
อายุน่าจะประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
จอดรถกลางถนนสายสุขุมวิทย์สายเก่า
เมืองจังหวัดสมุทรปราการ
คลิปนี้นะครับจะเห็นว่าชายสวมเสื้อสีฟ้าเข้าทำร้ายร่างกาย
ชายคนขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณี ประเคนหมัด ประเคนเท้า

เขาที่ก้านคอจนสลบคารถล่ะครับ
แม้ว่าจะมีชายอีกคนซึ่งคาดว่าจะเป็นเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
มาด้วยกันพยายามเข้าห้ามปราม
ไม่ให้เพื่อนตัวเองไปทำร้ายคนขี่รถจักรยานยนต์

หลังจากที่ชายขี่รถจักรยานยนต์สลบเหมือดไปแล้ว
ผู้ก่อเหตุคือชายเสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้นเนี่ยนะ
แล้วก็เพื่อนช่วยกันลากร่างไปกองไว้บน

เราฟังเสียงเหตุการณ์ช่วงนี้กันหน่อย
แล้วคนในรถที่เขาถ่ายคลิปได้เขาตกอกตกใจกันขนาดไหน

มองมันไม่มีทะเบียนอะ

มอเตอร์ไซค์อะฟุบไปเลย
บอใบไม้รอเรือ เก้าเจ็ดสี่สามร้อยเอ็ด
นี่ครับพลเมืองดีและผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเห็นเหตุการณ์ก็ได้แต่ถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐาน

ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าทราบตัวผู้ก่อเหตุรายนี้นะ

โดยทีมข่าวพยายามติดต่อทางโทรศัพท์ไป
แต่ผู้ก่อเหตุนั้นไม่รับสายนะครับ
ทีนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของคดีกันต่อไปว่าจะมีใครไปแจ้งความหรือเปล่า
แล้วก็คนขี่รถจักรยานยนต์ที่บาดเจ็บเนี่ยเขาไปแจ้งความไว้ไหมนะฮะ